มีรายงานอีกคนนึงนะคะที่รอดตายมาได้จากเหตุสู้รบที่อิสราเอลแล้วก็ฮามาสค่ะ
ก็หนีจากการถูกบุกถล่มยิงของกลุ่มฮามาสจนไปที่ศูนย์อพยพ
แล้วก็ได้ไปเจอกับคุณแจ๊ควิทยาวัฒน์จำได้ไหมคะที่เมื่อวานเราเล่าไป
ที่สู้กับกลุ่มฮามาสมือเปล่าโดนแทงเข้าไปที่หัวโดนแทงเข้าไปที่แบบคอ
แล้วเขาแบบหักมีดสู้อะวันนี้ไปเจอกันอยู่ที่ศูนย์อพยพนี่
ไลฟ์คู่กันเลยค่ะลองไปดูหน่อย มื้อนี้พากัน อยู่ศูนย์อพยพคือกัน
สองคนเป็นไลฟ์ของคุณสิทธิโชคโยธาธรหรือว่าคุณดิว
แรงงานที่รอดชีวิตมาได้ไลฟ์คู่กับคุณวิทยวัฒน์หรือว่าคุณแจ๊ค
คนที่สู้ฮามาสมือเปล่าที่ยังมีแผลอยู่เลยนั่นน่ะ
นั่งกินข้าวเช้าด้วยกันตอนแปดโมงครึ่งนะคะ

ข้าวเหนียวต้มไก่ไข่เจียวแล้วก็ลาบไก่
มีนายสิทธิโชคมีนายวิทยาวัฒน์ก็คือคุณแจ๊ค
แล้วก็อีกคนนึงก็คือในไก่ค่ะครับต่างก็
หนีกลุ่มฮามาสที่บุกถล่มแคมป์คนงานมาเจอกับคุณแจ๊คที่ศูนย์อพยพนี่แหละ
เราก็ถามนะว่าเออรอดตายมาแล้วเนอะ
คุณสิทธิโชคว่าไงรู้ไหมคะ กลับค่ะ ถ้าเหตุการณ์สงบแล้วเขาจะกลับมาทำงานต่อ ว่ายังไงฮะ กลับนะ
แต่คุณแจ๊คคุณแจ๊คที่เลือดอาบหน้าทางขวามือเนี่ยที่นั่งกินข้าวปั้นข้าวเหนียวตุ้ยนั่นน่ะนะ
คุณแจ็คบอกถ้าผมกลับถึงประเทศไทยแล้วแล้วก็ไม่ขอมาอิสราเอลอีกแล้ว
คุณสิทธิโชคบอกว่าตอนนี้มีการติดต่อครอบครัวเรียบร้อยแล้วซึ่งครอบครัวก็รู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณสิทธิโชคก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมา
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน ถ่ายรูปกลุ่มกันสามคนนะคะ ก็เป็นคนที่รอดชีวิตมาได้จากการถูกบุกถล่มค่ะ
โดยเฉพาะคุณแจ๊ควิทยวัฒน์เนี่ยนี่สามคนคุณแจ๊คคุณไก่แล้วก็คุณดิว
คุณแซคนี่ที่ว่าฮามัสคิดว่าเขาตายไปแล้วใช่ไหม

ตื่นมานายจ้างช่วยทัน
อีกโพสต์หนึ่งสิบเอ็ดตุลาคมนะคะเป็นรูปที่นายสิทธิโชคหรือว่าคุณดิวคนนี้เนี่ย
ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียคนที่รักจากเหตุการณ์นี้ไปโดยไม่มีวันกลับด้วย
แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยไปสู่สุคติค่ะ